นาทีนี้ไม่มีใครหน้าบานเกินคุณเอสุปชัยไปแล้วนะคะ
เพราะว่าวันเกิดปีนี้คุณผู้ชม
ได้เซอร์ไพรส์นะคะเป็นกระเป๋าแบนหรู
ลุยวิกตองจากคุณอ้ำพัชราภา
แล้วก็พี่เอก็บอกติดตลกด้วยนะว่าปีนี้
ฉันจะดิวงานโฆษณาให้เยอะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมหวังว่าจะได้แอร์เมสค่ะคุณผู้ชม

ก็เลยโทรไปขอบพระคุณน้องอ้ำมากไอเดียค่ะ
น้องอ้ำบอกว่าลดราคาลงลดราคาลงบ้าง
ปีนี้โฆษณาเยอะกว่าทุกปีนะคะ

พี่เอก็งงตรงนี้งงตรงนี้
แล้วก็ที่น้องอ้ำบอกว่าไม่ดูแลต้องขอเถียงนะคะ
คือแบบว่าเวลาน้องอ้ำถ่ายโฆษณาหนึ่งครั้งนะคะ
พนักงานออฟฟิศพี่เอนะครับ ประมาณ สิบ กว่าคนนะครับ
ทุกคนนะคะไปดูน้องอ้ำคนเดียวหมดเลยค่ะ

ถ้าน้องอ้ำเป็นถ่ายโฆษณาอย่างนี้ค่ะ
สัญญากับน้องอ้ำนะคะ ว่าจะหาโฆษณาน้องอ้ำเยอะๆ
คือมันโฆษณาติดต่อน้องอ้ำมาอยู่แล้วเพราะว่าน้องอ้ำสวยแล้ว
เก่งขนาดนี้สัญญาว่าจะเป็นผู้จัดการที่ดีให้กับน้องอ้ำนะคะ
เพื่อที่ปีหน้าน้องอ้ำก็จะถอยแอร์เมสให้อีกใบสองใบ
ใบสองใบเดี๋ยว
ที่พูดมาขนาดนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรเลยนะ
ดูจากการพูดจาแล้วนะคะแหมเขาเป็นคู่บุญกันจริงเลยนะ

อย่างนี้นะคะคุณอ้ำคุณเอดูแลกันมานานคุณ
นักข่าวก็เลยอดจะกระแสไม่ได้นะคะว่าทำไมทำไม
เรื่องหัวใจของซุปตาเบอร์หนึ่งถึงไม่ค่อยเบ่งบานสักที
แถมงานล่าสุดนะคุณแม่อ้ำเนี่ยยังตัดเพาะด้วยนะ
สงสัยวาสนาเนี่ยอาจจะไม่ได้สละโสดซะอีกนะคะ
แต่คนที่ดูจะเห็นดีเห็นงามกับการครองตัวเป็นโสดของ
ตาเบอร์หนึ่งก็คือคุณเอนี่แหละค่ะ
พี่เอมีเหตุผลอะไรเดี๋ยวไปฟังกันนะคะ
เขาปิดประตูหัวใจใช่ป่ะพี่เอนี่ดีใจมากเลยค่ะ
พี่อ๊อฟพูดคำนี้จริงๆเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนในประเทศไทยอยากเห็นนะคะ
แต่พี่เอว่าถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาอยู่เป็นฝันใจของเรา
เราคิดแบบเห็นแก่ตัวค่ะคิดว่าให้เขาอยู่กับเราก็ได้
เออก็ชิลสบายมีก็ได้ไม่มีก็ได้ก็ทำงานกันต่อไปนะจ๊ะ
หาแต่งงานหานุ่มให้พี่อ้ำบ้างสิคะพี่เอนะคะ
ส่วนเรื่องกระเป๋าเนี่ยเชื่อว่าพี่เอคงจะเปิดร้านได้แล้วล่ะ